เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะไปชมความสวยงามของปราสาทรวงข้าวกันหน่อย
ที่สิบสองคลองสิบสี่จะสวยงามอลังการขนาดไหน
พี่น้องมาโฮมกันอยู่นี่จ้าอยู่วัดสว่างอรุณ
ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินบรรยากาศนี่คึกคักมากเลย
เพราะว่ามีชาวบ้านเหล็กทั้งหมู่สิบหมู่สิบสองมารวมตัวรวมใจกันเพื่อมามัดรวงข้าว
แล้วจะเอารวงข้าวไปทำอะไรล่ะ ทำอะไรคะ?
เอาไปก่อสร้างปราสาทรวงข้าวนั่นเอง
คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะว่ารวงข้าวแบบนี้จะมาเป็นปราสาทได้ยังไง
มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะในการบูชาพระคุณพระแม่โพศพ
ประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวนั่นเองซึ่งประเพณีนี้นะคะ
ก็เป็นวัฒนธรรมที่เกิดมานานแล้วแหละร่วมแรงร่วมใจร่วมศรัทธากัน
แล้วก็รวมพลังความสามัคคีตามวิถียี่สิบสองคลองสิบสี่ชาวอีสาน
ประเพณีนี้จะจัดขึ้นหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว
เพื่อระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพศพแล้วก็สืบสารประเพณีท้องถิ่นนะคะ
ทุกปีค่ะชาวบ้านเขาจะคัดเลือกรวงข้าวที่มีความสมบูรณ์
เอามามัดรวมกันเป็นพวงเป็นพวงแล้วก็เอามาตกแต่งตามโครงสร้างของปราสาท
เห็นไหมคะทำเหมือนจะก่อสร้างบ้านเลยค่ะ
แต่ไม่ได้ใช้อิดหินปูนทรายใช้รวงข้าวมัดแบบนี้
ก่อสร้างเป็นปราสาทอันสวยงาม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกระบวนการกันก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ
แต่ถ้าใครอยากจะไปดูว่ามันจะสวยงามอลังการขนาดไหนเนี่ย
ชาวบ้านเขาจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ที่วัดสว่างอรุณตำบลเหนือจังหวัดกาลสินนะคะ
ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบหกจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านและผู้มาร่วมงานด้วย
ส่วนกลางคืน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นี่งานมหรสพจัดตลอดทั้งคืน
ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ได้สืบสารประเพณีดีของชาวอีสานกันด้วย
เนี่ยค่ะเขาก็จะมัด มัดมัดเป็นช่อแบบนี้แล้วก็มาผูกต่อกันไขว้กัน
รวงข้าวเนี่ยย้อยเป็นพวงตกลงมาแล้วก็สวยงามมากเลย
ถ้ามันเสร็จสิ้นออกมาเป็นปราสาทน่ะ สวยนะ
ที่แล้วเราเคยนำเสนอไงจำได้ไหมประสาทลูกข้าวที่ทำแล้วเนี่ย
ได้ดูภาพตอนกลางคืนด้วย มันจะมีไฟประดับแล้วโอ้โห สวยงาม
ญ่มากไม่คิดว่าแค่รวงข้าวเนี่ยจะสามารถสร้างเป็นปราสาทที่ใหญ่มาก
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานบุญงานประเพณีที่เขาสืบทอดกันมายาวนานมากแล้ว